คุณผู้ชมครับเป็นเหตุชุลมุนที่ได้ผมได้เกิดออกไปนะฮะ
คือเป็นลูกศิษย์ของสำนักศักยันต์สองแห่งยกพวกตีกันในพิธีบวงสวงของสำนักศักยันต์อุทยานเสือที่อยุธยา
คืออีกกลุ่มนึงเนี่ยมาจากกรุงเทพมหานคร
คือเขาบอกว่ามีเหตุการณ์ที่เข้าข่ายลักษณะลบหลู่กัน
แล้วคราวนี้พอไปเผชิญหน้ากันล่ะครับคุณผู้ชมครับ
คุยกันไม่รู้เรื่องไปดูบรรยากาศหน่อยฮะว่าชุลมุนอย่างที่ผมบอกหรือเปล่า
เห็นครับ

คุณผู้ชมครับจะไปเอาอยู่ได้ยังไง
นับดูแล้วเนี่ยหลายร้อยแล้วครับคุณผู้ชม
ชายเสื้อขาวผมยาวรูปร่างใหญ่นี่นะฮะ

คนนี้คืออาจารย์แขกของสำนักศักยันต์บ้านมีดี
อยู่จรรย์สนิทวงกรุงเทพมหานคร
ซึ่งตอนแรกดูเหมือนว่ากำลังไปเจรจากับทาง
สำนักศักยันต์อุทยานเสืออำเภอภาชี

โดยมีกลุ่มลูกศิษย์ของสำนักศักยานบ้านมีดี
มากันกว่าสามร้อยคนนะครับคุณผู้ชมดูด้านนอกเนี่ยนะฮะ

มันเจรจากันไม่ได้แล้วครับแล้วคราวนี้ท้าทายกันนะฮะ
แล้วอีกปัจจัยหนึ่งคืออาจารย์แขกนะครับ
ก็ไปดึงเจ้าหน้าที่ที่กันลูกศิษย์ของสำนักบ้านมีดีออกมา
ทำให้คราวนี้ลูกศิษย์กรูกันเข้าไปสิครับ
นะครับลุกลามใหญ่โตชกต่อยกันบาดเจ็บกันนะฮะ
เขาบอกว่าข้าวของในอุทยานเสือเนี่ย
ซึ่งตอนนั้นนะครับก็มีคนที่เขาลูกศิษย์เคารพนับถือเนี่ย
มีอาจารยักษ์พญามนอายุสี่สิบสองปี
ท่านเป็นเจ้าสำนักอุทยานเสือครับ
แล้วก็มีลูกศิษย์กำลังประกอบพิธีไหว้ครูอยู่กับอาจารย์อ๋องนครมนต์
แล้วก็อีกท่านหนึ่งคืออาจารย์พยักษ์เดินคง
ซึ่งเป็นอาจารย์ของอาจารยักษ์อีกทีนึง
คือแบบมากันแบบคือรุ่นใหญ่อะถ้า
ถ้าบอกว่าแบบนี้คือรุ่นใหญ่อาจารย์ของอาจารย์มาร่วมทำพิธี
แต่ว่ามาชุนละมุนแบบนี้แหละก๊อฟเอ้ย

เออของขลังไม่รู้จะอยู่หรือเปล่าเนี่ยนะฮะ
ก่อนหน้านั้นเนี่ยนะกลุ่มลูกศิษย์บ้านมีดีมีการตะโกนด่าทอกันด้วยความโกรธแค้นโกรธเคือง
กล่าวหาว่าสำนักศักยันต์ของอาจารยักษ์เนี่ยนะ
ลบหลู่ดูถูกสำนักศักยันต์ของบ้านมีดีผ่านทางเฟซบุ๊กนะฮะ
โดยภาพของอาจารย์อ๋องนครมนเนี่ยครูของอาจารย์ยักษ์เนี่ยถือ ถือภาพสัญลักษณ์ภาษาจีนของบ้านมีดีที่มีลูกศิษย์เคารพศรัทธาและโพสต์ว่า
เป็นของแท้ออกมาจากอาจารย์อ๋องเขาบอกว่าทำให้คนทั่วไปเข้าใจผิดแล้วก็ไปสร้างความเสียหายเปรียบ
เสมือนว่าสำนักศักยันต์อุทยานเสือเนี่ยไม่เคารพและลบหลู่สำนักศักยันต์บ้านมีดีเลยนะฮะนี่ครับภาพนี้
ครับนะฮะบรรยากาศหน้าสำนักศักยันต์อุทยานเสือก็เป็นไปอย่างตึงเครียดนะฮะมีกำลัง
ตำรวจกว่าหนึ่งร้อยนายเนี่ยเข้าไปควบคุมความเรียบร้อยที่เกิดขึ้นป้องกันไม่ให้กลุ่มบ้านมีดีเนี่ยบุกไปทำร้ายกันนะก็ยิ่งสร้างความโกรธแค้นครับลูกศิษย์บางคนถึงขั้นกับไปพ่นสีสเปรย์ใส่รูปปั้นเสือหน้าสำนักเลย นะฮะบางคนก็ถีบป้าย นะฮะบางคนก็โอ้ทำป้ายปูนต่างๆเนี่ยหักล้มลงมาเสียหายกันไป นะสลับกับตะโกนด่าอาจารย์ทั้งสามคนของสำนักอุทยานเสือซึ่งอยู่ด้านในนะครับนะฮะซึ่งก็มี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

ไม่ให้เข้าไปในงานแต่คู่กรณีก็ไม่ยอมแหละครับ
บุกเข้าไปจนได้ก็จนมีเหตุการณ์ชกต่อยกัน
แล้วก็มีคนบาดเจ็บแบบนี้แหละครับ